ต้องลุ้นกันต่อเรื่องของซีเกม อืมครับ ครับ ใช่ค่ะโดยเฉพาะฟุตบอลนะ ฟุตบอลเนี่ยต้องแข่งรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดห้าเกม อินโดตอนที่ไทยไปเจอเนี่ยแพ้ไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคุณบอกว่าอีกสี่เกมที่เหลือต้องชนะหมด เออ ครับ อ่าฮะ ครับแพ้ไม่ได้แล้ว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
พลาดโอกาสลงสนามนะคะในเกมที่ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ไป
ประตูต่อศูนย์เนื่องจากว่ามีปัญหาอาการป่วย
แต่ว่าอานนท์ก็ได้อัปเดตอาการป่วยกับทีมงานนะคะว่า
ณตอนนี้อาการป่วยเริ่มที่จะหายเป็นปกติแล้ว
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าทางทีมสตาฟอยากจะให้พักให้หายดี
และเกมที่จะเจอกับสปปลาวในวันที่สามธันวาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้
ยืนยันว่าพร้อมที่จะลงสนามอย่างแน่นอนค่ะ ก็ตอนนี้ก็จริงๆก็ดีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับแต่ว่าวันนี้โค้ชก็ยังคงให้พักเพื่อร่างกายจะได้กลับมาสมบูรณ์ให้เร็วที่สุด หลังจากที่เพื่อนชนะแมตช์นี้ไปด้วยก็เหมือนกับเพื่อนๆเขาก็มั่นใจมากขึ้นแล้วก็ตัวผมเองก็มั่นใจครับว่า